สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
พาคุณผู้ชมมาตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ที่เป็นไวรัลดังนะคะกรณีที่มีหญิงสาวคนนึงเนี่ย
ไปโพสต์บอกว่าทำลงทุนนะคะในธุรกิจขายอาหารเสริมลดน้ำหนัก
ยี่ห้อหนึ่งนะคะลงทุน หกพัน บาท แต่ว่าสร้างรายได้ถึง สิบห้า ล้านบาท
ในสามเดือนแล้วก็ไปโพสต์ คู่กับรถหรูคันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้นะคะทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปแจ้งความเอาผิดค่ะหลังจากพบข้อมูลว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงนะคะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
วันนี้หอบเอกสารหลักฐานยื่นร้องเรียนต่อกองบังคับการสาม
กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินคดี
กับบริษัทจำหน่ายอาหารเสริมแห่งหนึ่งค่ะกรณีโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง
โดยชักชวนมาลงทุนว่า หกพัน บาท สาม เดือนได้เงิน สิบห้า ล้านบาท
นอกจากนี้นะคะยังให้ตรวจสอบด้วยว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักที่จำหน่าย
มีการใส่สารต้องห้ามหรือไม่สองเรื่องเลยนะคะครับ
อาจริยะระบุบอกว่าเมื่อตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีข้อสงสัยหลายจุดนะคะ
บริษัทนี้เพิ่งมีกำไรทั้งปี แปด ล้านเท่านั้นค่ะ อืม
แล้วก็มีเหยื่อที่มาทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นแม่ทีมนะครับพูดง่ายเหมือนหน้าม้านะ
มาว่าเนี่ยฉันเอาเงินมากองเนี่ยให้เห็นว่าคือสโลแกนของพวกขายตรงหรือสโลแกนของพวกเนี้ย
มันจะเป็นลักษณะของการเอาเงินมาล่อ เอาเงินให้เอาเงินมากองแล้วให้เห็นว่าเนี่ย
ถ้าทำได้แบบนี้จะได้เงินอย่างนี้อย่างนี้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
ซึ่งจริงแล้วคนที่รวยคือเจ้าของไม่ใช่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ
นั้นไม่อยากให้คนหลงเชื่อ จึงมาดำเนินคดีนะครับ ที่ครับ
เนี่ยค่ะประเด็นที่คุณอัจฉริยะพูดเนี่ยก็ไปสอดคล้องกับเพจของประธานเหมียวนะคะ
ซึ่งได้มีการให้ความรู้เรื่องธุรกิจขายตรง
ที่มักจะใช้ความต้องการอยากร่ำรวยของผู้คนมาดึงเข้าเป็นสมาชิก
หรือที่เรียกกันว่าดาวไลน์เนี่ยนะคะแล้วก็บางคนซึ่งมีฐานะไม่ไม่ร่ำรวย
แบรนด์เองก็จะนำมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อให้เห็นว่าสามารถที่จะทำสำเร็จ
ถ้าหากมาทำธุรกิจนี้นะคะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะ
หญิงสาวคนที่โพสต์รูปเนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปชี้แจงนะคะ
ที่ไปถ่ายรูปคู่กับรถหรูแต่ถูกตรวจสอบว่า
จริงแล้วเธอยังไม่ได้ซื้อรถคันนี้ ก็มีการอัพคลิปชี้แจง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ซื้อแล้วบ้านที่มีลักษณะซุดโทรมทั้งที่
บอกว่าขายสินค้าได้ สิบห้า ล้าน เธอก็ชี้แจงบอกว่ากำลังเตรียมรีโนเวทค่ะ
ยืนยันว่าตนเองนั้นประสบความสำเร็จจากธุรกิจนี้จริงด้วยเงิน หกพัน บาทค่ะ